รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ย ไปไหนกันป่านี้ยังไม่มาอีก

คอมน้าเบิร์ด ไปไหนกันมาป่านนี้เพิ่งมาเนี่ย ครับ

เอ้า แล้วเจ๊เจ๊มานั่งรอพวกฉันนานแล้วเหรอ
รอมา สองสาม ชั่วโมงแล้วดูดิเพิ่งมาป่านนี้

เจ๊ไปเรียนมาเจ๊ไปเรียนมา

เจ๊ไปเรียนมายากลมา

แหม่ถ้าอย่างนั้นโชว์โกนให้พวกฉันสามคนดูหน่อย

อยากดูคน เป็นหรือเปล่า นับเลยหนึ่งสองสาม

เปลี่ยนจะตบมือไปตบปากเจ๊ได้ไหม

นั่นมันน้ำจิ้มไก่พระพยอม
แค่น้ำจิ้ม ดูของจริงดีกว่า เอาล่ะทุกคนตั้งใจดูให้ดี เจ๊ง่ายกว่าฉัน อะไรอะ อะไรวะ นี่โชโกเหลือเนี่ย

แทนแทนแทนแทนแทนแทนแทนเฮ้ยจ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตั้งได้ไงวะเจ๊

งงเลย เฮ้ย

เร็วมากไม่ได้เป็นอย่างที่เจ๊คิดไว้

นับสาม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย มันตั้งได้ไงอะ เฮ้ย ไม่ธรรม

นี่เห็นไหมกระดาษเปล่าสีแดง จริงดิ เฮ้ย เฮ้ย

ห้าม เฮ้ย ข้

หนังยางรัดนิ้วเจ๊ไว้เลือดไม่เดินเลย อุ้ย เศษกระดาษเป็นแบงค์ร้อย
เจ๊ เจ๊ฮาวอะ

เอาหมดนี่เลยฉันจะไปเที่ยว เจ๊

นี่เล่นกลดับอารมณ์นะเนี่ย

มาสาย
เจ๊ อย่ามา มาสายมากมากด้วย

ฉันมาเวลาเป๊ะกี่โมงบอกเข้าไป

โมงเย็นเป๊ะเปิด ทำการ ห้า โมงห้า
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊อย่าทำงี้นะ ทำไม

เป็นรอย นี่ก็จะมีชีวิตเหลือแล้วอะลอยพึบพับเชียว

จะสายกับเจ๊ห้าโมงเย็นปกติเวลาเดิม

ขอโทษนะคะคุณบอลเชิญยิ้ม

คุณค่อม ฟันเหยินครับผม
เดี๋ยวนี้แก๊งป่วนดวนราคา

จดและจำใส่ปฏิทินเสื้อใหม่ว่าแก๊งป่วนด้วนราคา
เข้ามาบ่ายสามโมงครึ่งวันจันทร์ถึงวันศุกร์
อยู่ที่นี่ที่เดิมไทยรัฐทีวีช่อง

เอาเหรอตายแล้ว จบเลยจบเลยย้ายเวลาแล้ว เขาย้ายเวลา บอกทีแรกไม่จำ เออ

สงสัยเด็กข้างร้านมั้งไอ้ไอ้ขนมขนมอะไรหนกหูหนม
ปังอะไรอะ ไอ้ข้างร้านเมื่อกี้ฉันได้ยินอยู่อะ
อย่ามาชวนให้กูขำเลยกูเครียดกูอยากจะลาออกแล้ว

ก็งานที่กูทำเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับสายงานที่กูเรียนมาเลยอะ

มา จบตัวเลข ช้าๆอะไรนะเอาแล้ว

เกี่ยวกับตัวเลข ทำงานเกี่ยวกับตัวเลข
การบัญชี เรียงเบอร์ ขายทุกวันเออ จะขายเรื่องเบอร์ ระเบิด แล้วระเบิดจะไปทำอะไรอะ ว่าไง ว่าอยู่ที่นี่แหละ
แล้วน้าเบิร์ดจบอะไรมาเนี่ย เออ เรียนน่ะเหรอ เรียนไม่เยอะเราเรียน

น แปดคนจะบ้าเหรอ ความรู้ความรู้ ความรู้ต่ำ อ๋อความรู้ต่ำ

อะไรมา เรียนชั้นหนึ่งก็เลยความรู้
ไหม ช่วยก่อน มีเรื่องให้ช่วย นี่มึงเอาเงินที่กูไปเดินซื้อของก่อนไหม ไม่เอา มีอะไรน้องเมย์
ช่วยหนูก่อนคือหนูอะมีนัดจะดูตัว

ถ้าเรื่องนี้พวกพี่สองคนไม่ถนัด
ใช่ พี่เบิร์ด เรื่องดูตัวแนะนำน้อง ฮะ

จะใช้ตัวที่น้ำเยอะหรือน้ำน้อย
แต่ที่สำคัญอย่าไปใช้ตัวพลาสติกนะอันตราย
เฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวการ์ตูนไง

แล้วตัวการ์ตูนบ้ามีน้ำเล็กน้ำน้อยน้ำเยอะ
อ้าวไอ้นี่

อ๋อ เออปลาวาฬก็ต้องน้ำเยอะเออ น้ำน้อยนี่ก็พวก ถ้าน้ำน้อยอะ
ไปดูตัวแต่งงานหนูไม่อยากแต่งงาน

บอล ให้บอกผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนฉัน เออ
ให้ฉันไปเดินกับผู้หญิงอัปรักษ์อย่างเงี้ยเหรอ
บอกได้เลยไม่มีทางหรอก

พูดอะไรดูหนังหน้าพี่ก่อนไหมล่ะ
เห็นไหมเถียงชอดชอดแสดงว่าไม่ได้รักฉันจริง
นี่หวังสมบัติเบิร์ดใช่ไหมเนี่ย
พี่ไม่หนูอยากหาวิธีที่แบบทำให้ตัวเองดูโทรม
ป่วยแล้วก็ ร้อง ไห้ ดู โทรมปะ โถถ้าดูโทรมพี่เบิร์ดแน่นอน เข้าทาง

นี่นี่ดูโซมเรียกโซมไม่พอ
ถ้าอยากโซมไปอยู่ห้องพี่สักอาทิตย์หนึ่ง

หนูอยากทำให้ตัวเองโทรมป่วย แล้วก็ร้องไห้เยอะๆอะ
หนูไม่อยากไปดูตัวไม่อยากไปเจอแม่ผู้ชายอะ

แกมาเสียใจเรื่องอะไรเนี่ยฮะ

ใจ เฮ้ย ก็
คือฉันจัดผลไม้

แล้วมาเช็ดตาน้ำตามันก็เลยไหล
คือ
มือไปโดนหอม เช็ดตา แล้วตาเลยไหล เออ ใช่
ใช่น้ำมูกด้วยเนี่ย เหรอเออเฮ้ย

เฮ้ย น้ำตาไหลเหรอ นะอะไรอะ
เอ็งอยากมีน้ำตาใช่ไหม นี่ไงใช่นะ
เอาหอมแขกนี่ไปทาตาก็ดิน้ำตาไหลพรากอย่างไอ้เบิร์ดเลย
นะ แพงหรือเปล่า ฮะ
ไม่แพงหรอกนะของข้านี่ถูกที่สุดแล้ว
เฮ้ยนะ เออจริง

นี่ไง หอมหัวแดง โอ้โห
หัวหอมแดง พี่บอกเลยทาตากินก็ได้ยำก็ได้ เออ

เฮ้ย ถ้าอยากให้น้ำตาไหลจริงๆแล้วก็
ทำไม เฮ้ย มันต้องหอมหัวใหญ่
นี่บอกได้เลยนะกลีบเดียวเนี่ย
น้ำตาท่วมบ้านฝ่ายชายเลย ระเบิด
ของผมดีกว่า เอาอันนี้ที่ถูกกว่า

ตกลง หอมสามหัวเนี่ย
หัวไหนราคาถูกที่สุด

จับทำลายวัตถุโบราณ ไม่มีอะไร ถามเขาว่าเขารู้จักหอมหัวใหญ่ไหม ไม่มี อะไร ใช่ แล้วเจ๊ไปเสนอตัวให้มันทำไมอะ เอ้า

อ๋อ ระวังรถชน เออ

วันนี้เรามีหอมสามแบบมาให้เลือก

ครับ เอาเหรอ พี่โป้แฟนพี่เบิร์ดเขา อย่าไปเออ

ยื่นหน้ามาเพื่อ ดึงมาเล่น

อะ

และที่สำคัญครับทำไมถึงใช้กันหลายบ้าน
ใช้กันเยอะเพราะราคาถูก

หอมแขกครับ ลูกใหญ่กว่าหอมแดงอีกครับ

ของพี่นี่นอกจากจะราคาถูกแล้ว

นิยมนำมาทำอาหารนะฮะ

ยิ่งยำนี่นะข้าวผัดนี่นะ
และเมนูผัดต่างๆเนี่ย
บอกได้เลยว่าเกือบทุกเมนูอาหารไทย
ต้องมีหอมหัวใหญ่

แม่ดูแล้วเนี่ยน่ารับประทานทั้งสามหอมเลยนะคะ

เอาล่ะคุณไซมอนคุณจิปโป้
ปกติเนี่ยน่าจะเคยทานกันมาหมดแล้วนะคะ
ทั้งสามแบบเลยนะคะสำหรับหัวหอม

ทั้งหัวหอมแดงหัวหอมแขก

ทั้งหมดนี้น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม

ข้อนี้เป็นข้อที่สี่แล้วค่ะคำถามนี้
คำถามข้อที่สี่มูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

อืม ไอ้แต่ผมติดตรงนี้หอมแขกเนี่ย

แม่เมื่อกี้นี่น่าจะคุยกับพี่บอล ครับ

เพราะว่า คืออันเนี้ย มันเป็นเรื่องใกล้ตัว อันนี้เดาล้วน

เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้นี่ก็
รีบเกิน นี่รีบ เกิน ครับคุณคุณคะตัว ช่วยคุณมีนะคุณยังไม่ได้ใช้ เลยนะคุณมีตัว

และตัวช่วยที่คุณเลือกที่จะใช้คือ

ครับ คุณจะตอบอันไหนบ้างคะกันว่าไหน
มั่นใจเอาเนี้ย ครับ ถือว่าเป็นคำตอบนะ จับเลย

โอเคเป๊กจะเฉลยที่อันที่คุณเลือกค่ะ

แรก ราคาอยู่ที่ ห้าสิบบาท และเป๊กจะเฉลยอีกอันหนึ่งที่คุณเลือกค่ะ ห้าสิบเลยเหรอ ห้าสิบเหรอ

หัวหอมใหญ่หรือว่า หอมหัวใหญ่นั่นเองนะฮะ อันนี้ต้องน้อยกว่าห้าสิบนะ

เป็นอันสุดท้ายสิ่งที่คุณไม่ได้เลือก

ราคาต้องถูกกว่า สามสิบห้า บาท

เท่เท่ ห้าบาทจ้ะ เท่เท่เอาละ

โอ้ เห็นไหมมันบอกมันแพ้ โอ้โห
คุณคะและหัวหอมใหญ่นะครับ

กินสักทีนะ

แม่ ใช้ตัวช่วยจนได้ ครับ
ในข้อที่สี่นะคะทำให้ผ่านมาได้ค่ะ

ความตื่นเต้นยังไม่จบค่ะ

ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ

ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ

แกงป่วนเอาของใหม่ออกมา

แต่ที่แน่คือฮาแน่นอน
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ
ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท
สมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการ

รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา